อีกหนึ่งเรื่องเก้าอี้พลาสติกอยู่ในรถตำรวจ
อันนี้ชาวเน็ตแชร์กันเยอะ
เอ๊ะทำไมรถตำรวจมีเก้าอี้พลาสติกอยู่ที่นั่งล่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นไปตรวจสอบเรื่องนี้กันค่ะ

ฝึกการทรงตัวระหว่างขับรถเหรอคะหรือยังไง

แชร์กันออกไปเยอะเลยค่ะคลิปภาพนี้นะคะ
ซึ่งสังคมออนไลน์เขาก็สอบถามเป็นภาพรถ
ตำรวจคันนี้นะคะสถานีตำรวจภูทรบ้านดง
ก็มีเก้าอี้ฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับ
เป็นเก้าอี้พลาสติกสีน้ำเงินสองตัวค่ะ
ทำให้ผู้ที่พบเห็นอดเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยไม่ได้

เก้าอี้จะเลื่อนหรือเปล่า จะเป็นอันตรายหรือเปล่าจะพลาด จริง จริงมัน

ขาแบบว่าเบาบางจะละสี่ขาตรงนี้เนี่ย
ใช่ค่ะอาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกันได้
เขาก็สงสัยพร้อมกับเป็นห่วงไปพร้อมกันนะคะ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกปียบุตรภัยบูล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ก็ได้ชี้แจงกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
เป็นรถสายตรวจประจำตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ที่ได้รับมอบหมายจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจันทร์
ซึ่งยอมรับว่าตอนนี้สภาพค่อนข้างเก่า
แต่ว่ายังพอที่จะใช้งานได้นะคะ
ส่วนเบาะนั่งก็สภาพนี่คือขาดชำรุดทรุดโทรมแล้วก็มีสปริงโผล่ขึ้นมา
พันธุรกิจเอกปียบุตรก็บอกว่าเอ๊ะเห็นเบาะเก่าแบบนี้
ก็เลยควักเงินส่วนตัวประมาณ หนึ่งพัน บาท ให้ลูกน้องไปหุ้มเบาะใหม่สองเบาะ
แต่พอไปถึงที่ร้านค่ะที่ร้านเนี่ยถอดเบาะออกไปหุ้มใหม่
ปรากฏว่าลูกน้องเองนี่แหละ เป็นคนเอาเก้าอี้พลาสติกมาวางแทนที่

ระหว่าง ซ่อมแต่พอถ่ายปุ๊บ กะให้ขำขันแชร์ลงไปบนโลกออนไลน์ค่ะ อ๋ อ
เพื่ออยากจะอยากให้ฮาเล่นนะคะ
ปรากฏว่าคนแชร์ออกไปเยอะเกินความคาดหมายนะคะ

เข้ามาสอบถามทางพันตำรวจเอกปิยบุตร
เป็นจำนวนมากว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวพอมันใหม่กริ๊บเนี่ยมันจะแบบโอ้โหเบาะดี
ถูกต้องตอนนี้หุ้มเสร็จมาแล้วหนึ่งเบาะค่ะ
ส่วนอีกฝั่งอาจจะยังเป็นเก้าอี้พลาสติกอยู่

ตำรวจใส่ค่ะก็คาดว่าอีกเบาะหนึ่งก็น่าจะเสร็จเร็วนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วง

นี่เป็นเรื่องของความขำขันเฉยนะคะ

ไม่ได้นั่งเก้าอี้พลาสติกแล้วก็ขับจริง